แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านและปรากฏว่า
มีเพื่อนผู้ชายซึ่งเป็นเพื่อนพนักงานด้วยกันอาสาไปส่งที่บ้าน

พยายามที่จะลวนลามและข่มขืนเธอนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้

และผู้ชายรับสาภาพบอกว่า

แค่เอานิ้วแห่เข้าไปในอวัยวะเพศของหญิงสาว
แต่ตำรวจบอกว่าการเอานิ้วแหย่เข้าไป
แม้แค่หนึ่งองค์คุลี

ก็ถือว่ามีความผิด
และผู้ชายคนนี้ได้รับโทษหนักไปสี่ข้อหา
รวมถึงข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นด้วย

ก็เข้าข่ายผิดตามกฎหมายแล้วนะครับ
โดยคุณจะมาอ้างว่าคุณยังไม่ทันได้ข่มขืน

ตำรวจโรงพักหนองแขมควบคุมตัวนายปรัชญากองเกิดทอง

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดตลิ่งชันนะครับ

พยายามที่จะปลุกปั้มข่มขืนนางสาวอธิชาลิ้มบริบูรณ์
พนักงานประชาสัมพันธ์ประจำร้านอาหารนะครับหรือสาวเชียร์เบียร์
ขณะที่ขับรถไปส่งกันที่บ้าน
สอบสวนนายปรัชญาให้การว่าก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงหลังเลิกงาน
ก็ได้นั่งดื่มสุรากับผู้หญิงเหมือนกัน

จากนั้นเขาก็อาสาพาผู้หญิงไปส่งที่บ้านพักย่านหนองแข็ม
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงบอกไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องของชู้สาวกันมาก่อนเลยนะ นะครับ
และตัวผู้ชายนะพอขับรถมาส่งผู้หญิงถึงบริเวณหน้าบ้านของฝ่ายหญิง

จึงพยายามที่จะเปลื้องผ้า และก็ใช้นิ้วแหย่เข้าไปในอวัยวะเพศของผู้หญิง

เพราะว่าตัวผู้หญิงเองร้องโวยวายขัดขืนแล้วก็บอกว่าเป็นประจำเดือน
ตัวผู้ชายคุณนายปรัชญาก็ปล่อยให้ผู้หญิงลงจากรถไป
และท้ายที่สุดผู้หญิงรอดมาได้นะครับรอดมาได้
ด้านตำรวจบอกว่าแม้ว่าผู้ต้องหาจะไม่ได้ใช้อวัยวะเพศล่วงเกินผู้เสียหาย
แต่ยอมรับว่าได้ใช้นิ้วแห่เข้าไปเกินกว่าหนึ่งข้อนิ้วมือ
ศัพท์ทางตำรวจศัพท์ทางกฎหมายก็บอกว่า
ใช้อวัยวะเพศแห่เข้าไปที่ตัวเหยื่อเกินกว่าหนึ่งองคุลี
ถือว่าเข้าองค์ประกอบตามฐานความผิดแล้ว

ดังนั้นก็เลยแจ้ง สี่ ข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด

โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
ขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบาย
หลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วก็สี่นะครับหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
กระทำการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
นี่เป็นสี่ข้อหาใหญ่เหมือนกันนะครับ
ทางด้านของตัวผู้หญิงผู้เสียหายเองนะครับ
หลังทราบว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มนายปรัชญาได้แล้ว
ก็บอกว่ายอมรับว่าในคืนนั้นก็ดื่มสุรากันจริง
แต่ตัวเธอเองบอกว่าเธอไม่ได้ขาดสตินะ

ก็ได้พยายามขอร้องให้หยุดกระทำแล้ว
แล้วก็ขู่ว่าจะไปแจ้งความก็แล้วนะครับแล้วก็บอกว่า
เป็นประจำเดือนก็แล้วนะครับแล้วก็ยังพูดด้วยว่าไหนๆก็จะไปแจ้งความแล้วขอร่วมเพศก่อนละกันตัว
ชายพูด ผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังว่าในบนรถน่ะ พอผู้หญิงบอกเดี๋ยวไปแจ้งความนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ตัวผู้ชายบอกไหนจะไปแจ้งความแล้ว
มีอะไรกันก่อนละกัน

เสียงเหล่านี้ภาพเหล่านี้ข้อความเหล่านี้
ยังตามหลอนชีวิตเธออยู่เลยนะครับ
คิดถึงเมื่อใดทำให้อยากจะอาเจียนทุกครั้ง

สรุปได้ข้อสรุปแล้วถูกจับแล้วนะคะ